วันนี้เราได้ไปคุยกับไผ่ดาวดินด้วยนะครับ
ยืนยันนะครับว่าแม้ว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชา
น้ำมนตรีจะยืนกรานไม่ลาออกจากตำแหน่ง
แต่ว่าตัวเขากับประชาชนในกลุ่มรัศดรหกสอง
ก็จะเดินหน้าผลักดันกันต่อไปนะครับเพื่อให้
พลเอกประยุทธ์เนี่ยลาออก ภัยดาวดินบอกว่าบุคคลที่เป็นผู้นำประเทศ
ควรจะเคารพความเห็นของประชาชนทั้งประเทศพลเอกประยุทธ์ควรจะลาออก
เพื่อยุติปัญหาต่างไม่ใช่อยู่อย่างไม่รับฟังเสียงประชาชน
ข้อเสนอเหมือนเดิมสามข้อนะครับแต่วันนี้ที่เรามาเพราะว่า
ประยุทธ์ไม่ลาออกครับแล้วก็แล้วก็เลยเป็นเหตุที่เรามานักแสดงพลังการไล่ประยุทธ์ออกไป
นี่คือสิ่งที่เราทำได้ก็คือว่าเขาไม่ออกเราก็ขับไล่เขาไปเรื่อย
แต่ผลจากการที่พี่ไผ่ได้ถูกปล่อยตัวออกมาก็เขาก็บอกว่าเอออยากห้ามให้มาชุมนุมอะไรอย่างเงี้ย

เขาไม่ได้บอกว่าห้ามชุมนุมนะครับการปล่อยตัวไม่ได้มีเงื่อนไขใด
สิ้น ครับ ซึ่งเราก็ยังยืนหยัดเหมือนเดิม
คือการชุมนุมมันก็เป็นสิทธินะครับถ้าคุณบอกว่าการชุมนุมผิด
มันก็ต้องไปว่ากันในชั้นศาลหรือการตีความกฎหมายต่าง
แต่ว่าคือตามในความเป็นมนุษย์เราเกิดมาเป็นคนเนี่ย

ต่อเมื่อเราอยู่ในหลักการสันติอหิงสา
ไม่ได้ใช้ความรุนแรงหรือเกิดความรุนร้อนกับใคร

นะครับ ค่ะพี่ไผ่มองยังไงว่าหลังจากที่กลุ่มมวลชนก็เรียกร้องกันมาหลายวันเนาะรวมตัวกันหลายวันจนถึงวันนี้นายกรัฐมนตรีก็ยังแบบ ยืนยันว่าไม่ลาออก เราก็ต้องยืนยันในการขับไล่แหละครับพี่
เพราะว่าเพราะว่าเราทำได้แค่นี้

แล้วก็ส่งเสียงว่าประชาชนไม่พอใจ
คนที่ออกมาแคร์ความเป็นมนุษย์แคร์แล้วคุณก็ต้องออกมาขับไล่

แล้วคนไม่ลาออกคนไม่ยอมอะไรอย่างนี้

เราทำได้แค่นี้จริงเราทำได้แค่ว่าประยุทธ์ออกไปเราทำได้แค่นี้ครับ
คือถ้าฟังที่ไผ่ดาวดินให้สัมภาษณ์วันนี้คือเขายืนยันว่า
ที่เขาได้รับการประกันตัวออกมาหลังจากถูกควบคุมตัว
เขาก็เลยมาชุมนุมมาขับเคลื่อนต่อนะครับ
ไม่มีแกนนำนะฮะเป็นลักษณะมากันแบบธรรมชาติ
โดยการชุมนุมก็จะกระจายไปตามจุด
จะใช้โทรโข่งเป็นหลักนะครับไม่มีเวทีหลัก
วันนี้ไผ่ดาวดินบอกว่าอาจจะยุติชุมนุมสักประมาณสองทุ่มครึ่ง

เพื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์ออกจากตำแหน่งนายก
ก็จะให้มวลชนเนี่ยมาร่วมกันตะโกนให้พลเอกประยุทธ์ลาออกนะครับ
ว่าพลเอกประยุทธ์จะยืนยันว่าไม่ลาออกก็ตาม
ภัยดาวดินบอกว่าตอนนี้ทุกคนคือรัศดรนะครับไม่มีแกนนำ
และยังยึดสามข้อเรียกร้องเดิมนะครับ
นั่นก็คือเรื่องของพลเอกประยุทธ์ลาออกการร่างรัฐธรรมนูลใหม่
การปฏิรูปสถาบันส่วนการเปิดสมัยประชุมสภา
สมัยวิสามันวันพรุ่งนี้ ภัยดาวดินบอกว่าส่วนตัวไม่คาดหวังอยู่แล้ว
แล้วก็ไม่คาดหวังกับรัฐสภานี้มานานแล้ว
เนื่องจากยังมีสองร้อยห้าสิบสวที่คอยสกัดกั้นอยู่นะครับ
ขณะที่กลุ่มที่ออกมาปกป้องสถาบันก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ที่สามารถดำเนินการได้
แต่ขอว่าอย่าใช้ความรุนแรงไม่เช่นนั้นจะเป็นเงื่อนไขให้เกิดเหตุการณ์อื่นต่อไปนะครับ
นอกจากนี้ยังมองว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นการสืบทอดอำนาจ
เพราะฉะนั้นก็ขอให้มีการร่างขึ้นมาใหม่นะครับ
เป็นรัฐมนุนที่เป็นฉบับที่มาจากประชาชนอย่างแท้จริง
แต่ทางกลุ่มรัศดรเนี่ยก็ทำได้เท่านี้นะฮะภัยดาวดินบอกนะครับ
เพราะว่าพวกเขาคงไม่สามารถไปยึดอำนาจหรือไปร่างกฎหมายเองได้
สามารถทำได้ด้วยวิธีการนี้ก็คือการทำแบบสันติวิธี
ครับ เห็นบอกว่าผู้ชุมนุมนี้ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ไม่มีครับไม่มีครับ
นี่นะคะคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ใน
พื้นที่แยกราชประสงค์ตอนนี้ส่งข้อมูลมาเพิ่มเติมว่า
ภัยดาวดินอาจจะไม่ขึ้นเวทีปราศัยบนเวทีแล้วนะคะ
ตามที่นัดกันไว้ว่าตอนแรกจะขึ้นเวทีสองทุ่มยุติการชุมนุมสองทุ่มครึ่ง
แต่อาจจะไม่ขึ้นเวทีแล้วนะคะเดี๋ยวรอความชัดเจนจากผู้สื่อข่าวในพื้นที่เพิ่มเติมอีกที